มาดูเหตุการณ์ระทึกกลางแม่น้ำเจ้าพญาที่พระนครศรีอายุทยานะครับ
นักศึกษาผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไปลงเรือข้ามฝาก
แต่จู่รถพุ่งชนไม้กั้นแล้วตกลงไปในน้ำ
และคนที่ตกลงไปตะโกนบอกว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็นคุณผู้ชมครับ
แล้วจะเป็นยังไงไปดูภาพนี้ครับ

ดึงเข้าไป

ถ้าไม่ได้ไม่ได้เพื่อนคนนี้นะตายตายแน่นอนเพราะว่าจมแล้ว

ไม่ได้เสื้อดำตายเลยเมื่อกี้

เนี่ยคนที่อยู่ข้างล่างไอ้เสื้อดำก็เกือบแย่แล้ว

ต้องบอกว่าลูกศรเนี่ยที่เราชี้สีเหลืองเนี่ยคนตกเรือเนี่ย

รถพุ่งตกลงไปทั้งคนทั้งรถ
จังหวะนั้นเขาตะโกนว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น
แล้วเพื่อนเนี่ยกระโดดลงไปช่วยแต่ช่วยไปช่วยมาเหมือนจะจมทั้งคู่
เพราะเพื่อนก็หมดแรงแล้วก็มีน้องนักศึกษาผู้ชายอีกคนนึง
คนซ้ายสุดก็ไหว้เข้าไปช่วยสุดท้ายก็ประคองประคองกลับเข้าไปที่เรือได้
ทั้งสามคนเหมือนที่คนภาคเขาบอกว่าถ้าเสื้อดำไม่ไปช่วยนะ
ตายแน่แน่นะครับผู้สื่อข่าวเดินทางไปจุดเกิดเหตุท่ามเรือข้ามฝาก
ที่วัดขุนพรมที่พระนครศรีอายุทยาครับเป็นเรือรับส่งผู้โดยสาร
แล้วก็เรือแบบนี้เขาจะให้รถจักรยานยนต์ขึ้นไปได้ด้วยในการข้ามฝากไป
ไปเจอนายเจนโชคอายุหกสิบสามปีเป็นคนขับเรือวันที่เกิดเหตุ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวาน
นักศึกษานำรถจักรยานยนต์ป้ายแดงไปลงเรือข้ามฝาก

หลังจากปิดไม้กั้นกำลังจะออกเรือจู่รถพุ่งทะลุไม้กั้น

แต่จังหวะนั้นเหมือนเพื่อนจะหมดแรงเหมือนกัน

นะฮะค่อยดึงเข้ามาคุณผู้ชมแล้ว
มันท่าไม่ดีก็เลยมีคนหนึ่งกระโดดลงไปช่วย
นักเรียนคุณผู้ชมอายุสิบหกปีเท่านั้น
เรียนชั้นมห้าชื่อว่านายพิชยุทธ์ประสบเหมาะ
นักเรียนโรงเรียนชุมชนป้อมเพชร
เขาบอกเลยว่าผมตัดสินใจเพราะอะไร
เพราะคนจมน้ำตะโกนขึ้นมาคำนึงว่า

ก็เลยคิดว่าถ้าผมไม่กระโดดไปน่าจะไม่ไหว

และเขาภูมิใจมากที่เขาช่วยชีวิตคนเอาไปได้ครับ ไม้กั้นที่ว่า

ไม่รู้ว่าคันเร่งค้างหรือว่าเขาตกกระใจ

แล้วผมก็โดดลงไปที่หลังอีกทีหนึ่งก็ไปช่วยเหมือนกันครับ
คุณจริงนะที่กระโดดลงไป การตัดสินใจก็สำคัญนะ
ใช่ครับเป็นเสี้ยววินาทีจริงนะฮะท่ามเรือต่างอยู่ในการดูแลของทางด้านของเจ้าท่านะครับ
คุณพีรทรนาคศุกร์ก็ไปตรวจสอบแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของระบบรถ
หรือไม่ก็บางทีแบบรถด้วยความที่ป้ายแดงอาจจะยังไม่ชินเท้ากัน
แต่ว่าขอประชาสัมพันธ์เนอะใครที่ไปใช้บริการเรือข้ามฟาก
ดับเครื่องก่อนนะฮะแล้วก็ปฏิบัติตามป้ายเตือนต่างนะฮะ
เรื่องของเครื่องกั้นแล้วก็ในเรือเองก็ต้องมีเสื้อชูชีพเอาไว้ช่วยผู้โดยสารด้วย
สำหรับเด็กที่จมน้ำไปนะฮะที่ตกเรือไปล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว
แต่ว่าวันนี้หยุดเรียนหนึ่งวันเพราะว่ายังคงมีอาการแน่นหน้าอกอยู่นะครับ